การปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หลังจากที่มีผู้ตั้งเพจรับบริจาคเงินช่วยเหลือสุนัขแล้วก็แมว
หลอกให้โอนเงินแล้วก็ปิดเพจหนีรวมมูลค่าความเสียหายกว่า สามแสนบาท
โดยได้มีผู้ระดมทุนช่วยเหลือไปกว่า สามแสนบาท
แต่ได้ตรวจสอบไปยังสัตวแพทย์ผู้รักษาพบว่า
รักษาให้ฟรีจนกระทั่งสุนัขตาย
ซึ่งปกติทางเพจจะมีกฎระเบียบนะครับว่า
จะต้องนำใบประเมินหรือว่าใบเสร็จจากโรงพยาบาลมาชี้แจง
และยังได้บล็อกเฟซบุ๊คเพื่อป้องกันการตรวจสอบจากผู้บริจาค

แต่ไม่นานก็เปิดเพจขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
จากนี้ก็ยังได้รวบรวมผู้เสียหายอีกกว่า หนึ่งพัน คน
แจ้งความไว้ตามสถานีตำรวจนครบานในพื้นที่ต่าง

เพราะว่านำสัตว์ป่วยพิการและถูกทารุณ

ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม

หลังจากนี้ตำรวจปอทก็เตรียมที่จะสืบสวนสอบสวน

ซึ่งหากพบความผิดก็จะแจ้งข้อหาช่อกงประชาชน